เกิดเหตุการณ์พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงก็เป็นคอเดียวกันกินเหล้าด้วยกัน
ขอเล่าเหมือนกัน ใช่แต่ทีนี้พอเมาแล้วก็ไม่ถูกคอกันค่ะ
กลายเป็นว่าทะเลาะกันแล้วพ่อเลี้ยงเนี่ยใช้ทั้งค้อนใช้ทั้งมีดพระ
ทำร้ายลูกเลี้ยงจนทำให้ลูกเลี้ยงเสียชีวิต
แล้วพ่อเลี้ยงเนี่ยก็หนีไป เนี่ยจุดที่เกิดเหตุค่ะ ครับ
คุณผู้ชมตำรวจสพคงที่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็ต้องไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่ลูกเลี้ยงถูกทำร้ายร่างกาย
จนเสียชีวิตที่บ้านใหม่เจริญศรีตำบลหนองมะนาว
ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมา จุดตรงนี้ค่ะเป็นบ้านไม้สองชั้น ข้างล่างก็เปิดโล่ง ใต้ถุนบ้านเนี่ยไปเจอศพของลูกเลี้ยงคือนายทรงยศ
หงายถอดเสื้อจมกองเลือด
จากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่า
โดนตีด้วยของแข็งบริเวณศีรษะแล้วก็มีแผล
เป็นรอยเหมือนกับถูกมีดบาดที่ลำคอค่ะ

แล้วข้าวของนี่เกลือนกระจายตรงนั้นไปหมดเลยนะคะ

ก็ไปเจอกองผ้าอยู่กับพื้นแล้วก็มีคราบเลือดอยู่ด้วย
ค้อนเปื้อนเลือดเจอมีดพระตกอยู่
ทีนี้จากการสอบถามพ่อแท้ของผู้ตาย

พ่อแท้เล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุมีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยง
ชื่อว่านายแป้วจันทรคารอายุห้าสิบแปดปีพ่อแท้ๆเขาเล่าให้ฟังนะว่าทั้งพ่อเลี้ยง
ลูกเลี้ยงปกติก็จะชอบดื่มเหล้ากันทั้งคู่อะพอเมาแล้วก็ทะเลาะกันเป็นประจำลูกเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงเนี่ยเขาไม่ถูกกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพ่อแท้ของผู้ตาย
ต้องเข้ามาห้ามทับมาห้ามศึกประจำเลย
รอบนี้คนในแถวบ้านนะคะคนระแวกบ้าน
เขาก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงทะเลาะกันเหมือนเดิม

แล้วก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องออกจากจุดที่เกิดเหตุ
ทีนี้พอมาถึงตอนเช้ามีคนมาเจอ
ก็พบว่าลูกเลี้ยงกลายเป็นศพแล้วนะคะ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการลงพื้นที่
ไปหาตัวพ่อเลี้ยงที่ชื่อว่านายแป้วผู้ก่อเหตุ

แล้วก็น่าจะยังคงอยู่ในพื้นที่แถวนี้
ดังนั้นเดี๋ยวจะเร่งตามจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ